หลงป่าต้องใช้เข็มทิศ
แต่ถ้าหลงรักอีกชีวิตต้องทำไง

มาเริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่

เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะ

อำเภอเมืองที่นครราชศรีมาค่ะ

ชาวไทยชาวต่างชาติอเขยฝรั่งก็มา

วันวาเลนไทยวันแห่งความรักแบบนี้

นี่ที่ว่าการอำเภอเมืองนครราชศรีมา
เขาก็มีการจัดตกแต่งนะ
บรรยากาศกลิ่นอายให้เข้ากับความรัก
นอกจากจะมีเป็นกีต้าโฟกซอง
มาเล่นดนตรีเพราะแล้ว

ดอกไม้สีชมพูเอาไว้ต้อนรับ
แล้วดูสิมันเป็นกลิ่นอายความสุข

ซึ่งเราไปคุยกับทางนายอำเภอเมือง

จดทะเบียนสมรสไม่ต่ำกว่าห้าสิบคู่แน่นอน

วยพรให้กับคู่รักที่เดินทางมาจดทะเบียน

วันแห่งความรักก็ได้พวก

เข้ากับบรรยากาศมากคุณผู้ชม
มีทั้งเจลมีทั้งสเปรย์แอลกอฮอล
มีทั้งหน้ากากอนามัยมีทั้งผ้าขนหนูสีชมพู

นี่พอจดทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหม

มาเล่นดนตรีให้ฟังเพลงเพราะ
แบบนี้ด้วยน่ารักมากนะคะ

พากันไปต่อที่บางขุนเทียนก็แล้วกัน

นี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสครั้งแรกเลยแต่ว่านอกจากนี้เนี่ยคู่รักเนี่ยที่ต้องการมาจดทะเบียนสมรสเนี่ยก็มาได้เหมือนกันนะคะบรรยากาศ
งานนี้คือ The Candle of Love ค่ะนะคะก็มีชื่อภาษาไทยว่าบางขุนเทียนแสงเทียนแห่งรักค่ะ

มีการเปิดโอกาสให้คู่รักผู้ชายผู้หญิง

คู่ที่เขาเป็นคู่สมรสเพศเดียวกันนั่นแหละ

และอันนี้ถามว่าทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเอาเป็น

จะได้เสริมการสมรสของคู่รัก
แม้ว่ามันจะไม่ได้มีผลทางกฎหมายนะเหมือน
แต่ว่าจุดนี้จะเป็นเอกสารที่ลงนาม
ประกาศใช้ในอนาคตแน่นอน ทีนี้ทางผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียนค่ะ คุณพงษ์จักริน
แล้วอย่างที่บอกว่าเขาอยากจะส่งเสริมความเท่าเทียมกันในเรื่องของความรัก
มีของรางวัลมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะคะ
มีสตูถ่ายรูปคู่รักให้ด้านหน้าด้วยจัดดอกไม้ซุ้มเหมือนงานแต่งงานเลยอะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคู่รักคนไหนสนใจก็มาใช้บริการได้เขาก็เปิดให้คุณจนถึงสี่โมงเย็น
เดี๋ยวลองฟังเสียงคู่รักสักหน่อยค่ะ
ผลทางกฎหมายนะคะมันช่วยให้ชีวิตคู่สมบูรณ์ขึ้นเพราะว่าอย่างเพศเดียวกันนะคะบางคนเขาอยู่ด้วยกันมาในกรณีถ้ามีคนหนึ่งเจ็บป่วยอะ
บางทีมันไม่สามารถเข้าไปเซ็นได้เขาต้องตามทางครอบครัวหรือว่าตามญาติเท่า
ซึ่งบางทีกรณีเหตุฉุกเฉินมันตามไม่ได้
มันเป็นเขาที่ดูแลและอยู่ข้างเราเท่านั้นที่สามารถเข้าไป save
แต่บางทีทางโรงพยาบาลเขาไม่อนุญาต
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เหมือนเป็นกิมมิกอะเนาะคุณนัทธนัน
มาได้เลยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร เพราะว่าจริงๆเนี่ยเขามีภาคเอกชนคอยให้การสนับสนุนเรื่องนี้อยู่ด้วย อืม ใช่ ค่ะ อืมนะคะอะก็ถือว่าเป็นความเท่าเทียมกันนั่นเองนะคะ ไป ดูกันต่อที่เขตบางรักกันหน่อย
เขตนี้ด้วยความที่ชื่อเขาเป็นมงคลก็จะแห่กันไปจดทะเบียนสมรสให้กันเยอะเลยสำหรับคู่รัก
มีคู่รักถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า คู่นะคะ ที่จองคิวมาผ่านทางออนไลน์มาก่อน
แล้วก็ควงแขนกันมานะคะมาจดทะเบียนสมรสแบบนี้
เขาบอกว่างานนี้นะคะเป็นงานที่ชื่อว่า
รักวิถีใหม่หัวใจติดปีก
ก็แน่นอนว่าคู่รักที่เข้าร่วมงานเนี่ย
ก็ต้องมีการแสดงผลการฉีดวัคซีนของคุณก่อน
ทางด้านของคุณพัสรานาทีทองค่ะผู้อำนวยการเขตบางรักนะ
ก็ร่วมเป็นสักขีพยานจดทะเบียนให้กับคู่รักนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่ามีการมอบทองคำด้วยนะ
ให้กับคู่รักที่โชคดีสิบคู่ค่ะ
แล้วก็คู่แรกเนี่ยจะได้อะไรรู้ไหมคะ
แบบนี้ค่ะที่คุณเห็นค่ะเป็นทะเบียนสมรสทองคำ
โอ้โหนี่แหละค่ะแม่และคู่นี้ดีใจกระโดดกอดคอกันเลยนะคะ
ทันทีที่เจ้าหน้าที่ประกาศชื่อว่าเป็นคุณพี่ท่านนี้นะคะ
ก็เปิดใจว่าแหมลึกเนี่ยที่มาจดทะเบียนสมรสที่เขตบางรักก็หวังรางวัลด้วยแหละ
เพราะต้องการเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกพี่เขาก็พูดตรงดีนะคะ ค่ะ
ก็จะเอาทะเบียนสมรสทองคำไปใส่กรอบ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาใส่ตู้เซฟไว้เลยเพราะตอนนี้กลัวหายนะคะ
แต่ฝ่ายชายเขาน่ารักเขาบอกว่าแหมไม่ว่าจะเป็นวันอะไรก็ถือเป็นวันแห่งความรักทุกวันละ
ความหมายด้วยค่ะ ตอนแรกก็หาหลาย ๆ พื้นที่แบบสัมพันธอะไรนะปะ สัมพันธวงศ์บางแค สัมพันธวงศ์
แล้วก็หลายที่ที่มีชื่อมีความหมายตามเน็ตเลยค่ะ
แต่ก็ลงมติกันแล้วว่าก็มาที่นี่ใกล้สุดแล้ว

มือไม้สั่นหมดเลยค่ะขึ้นเวที
ตอนแรกตอนแรกคิดคิดในใจว่า

คิดว่าจะมาเอารางวัลได้จริง

แต่เรายินดีสำหรับความรักของเขาทั้งคู่ด้วย
ทางด้านของผู้ในการเขตบางรักเขาให้คำแนะนำในคู่รักด้วยนะ

อย่างเช่นหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยซึ่งกันละกันนะ
ผลัดกันฟังผลัดกันยอมผลัดกันแพ้
แต่ส่วนมากเขาแนะนำว่าผู้ชายเนี่ยแพ้ไว้ดีกว่า
นะคะและชีวิตจะสงบสุขนะคะ ถูกต้องค่ะ

ข้อข้อหนึ่งคือผู้หญิงชนะตลอด
ข้อสองถ้าเกิดว่าผู้หญิงทำผิดทำพลาด

ถูกต้องค่ะแนะนำใครจะอยากเอาไปใช้

ทำยังไงดีจะไปขออะไรที่ไหนให้

พาไปดูบรรยากาศที่นี่คือที่วัดโมลีโลกค่ะ

มาขอความรักกันนี่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่

หรือว่าผู้หญิงที่เออตอนนี้

อยากมาขอพรเรื่องความรักก็มาขอที่นี่ได้

เพราะว่าเขาได้รับการยกย่องนี่เลยคุณผู้ชม ค่ะ

เพราะว่าเป็นอัครมเหสีที่รัก
พระสวามีแล้วก็ไพร่ฟ้าประชาชน

มีคนเคยมาขอพรที่นี่นะ

ทีนี้คุณนัทธนันคุณผู้ชมปากต่อปากค่ะ

แล้วแต่ละคนที่มานะก็สมหวังเกือบทุกรายเลย
ทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นความศรัทธาไง

จะต้องมากราบไหว้บูชากันทุกคนเลย

กลับมาอีกรอบนึงเอาอะไรมาแก้บนบ้าง

นี่เขาก็มากันเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามัน

ดีค่ะทีนี้เดี๋ยวพาไปต่อกัน

ที่จังหวัดพระนครศรียุธยาค่ะ
ไปดูที่หลวงพ่อโตซัมปอกงค่ะ

ก็มีคนมากราบไหว้กันเยอะแยะเลยนะคะ

หลังจากกราบไหว้ตรงทางด้านของหลวงพ่อโตซัมปอกง

สร้างสารเอาไว้ค่ะเพื่อแสดงความรัก

ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าตรงนี้ร่ำลือกันมาก

แน่นอนว่าช่วงเช้าที่ผ่านมา
โอ้โหประชาชนเดินทางมากราบไหว้

ส่วนหนึ่งก็มีมากันเป็นครอบครัวด้วยนะ

อยากจะให้ความรักยืนยั่งยืนมั่งคงไม่ทะเลาะกัน

ทีนี้คุณผู้ชมพามาดูบรรยากาศที่กรุงเทพกันหน่อยค่ะ

ซึ่งก็ถือว่าเป็นเทวีแห่งความรัก
ที่บริบูรณ์ด้วยพระแม่เนี่ย

แล้วก็เป็นที่รักยิ่งของพระสวามีนะคะ

คือหลายคนที่ไปแถวราชประสงค์

ว่าจุดตรงนี้มีองค์เทพ
เรื่องความรักที่จะมาไหว้ขอพร
ก็เป็นบรรยากาศที่

เป็นประจำทุกปีเราจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ค่ะ

พาคุณผู้ชมไปที่วัดพระนอนบ้าง
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ

ขอความรักก็ได้เหมือนกันนะ
เพราะว่าหลายคนมาไหว้พระขอพรที่นี่
ก็สำเร็จสมหวังหลายคนแล้ว

ไปขอพรพระนอนเป็นปาง

ซึ่งเขาบอกว่าผู้หญิงที่ไปไหว้ขอ

ทำยังไงดีฉันเลขสามยังไม่มีคู่เลย
เลขสามเนี่ยมันหมายถึงความรักของผู้หญิงนะ

ท่านก็อาจจะทำให้สาวที่ขึ้นเลข๓

เนี่ยคุณผู้ชมเราก็รวบรวมเอามาฝากคุณผู้ชมนะคะ
เผื่อใครอยากที่จะไปไหว้ขอพรที่ไหนเนี่ย

วาเลนไทยปีนี้คุณไม่มีคู่ไม่เป็นไร
เดี๋ยววาเลนไทยปีหน้าก็จะมาเองนะคะ